ส่วนอันนี้เนี่ยคือจากการปาดหน้าคุณสืบสกุลแล้วก็ไม่พอใจ
ไม่พอใจคือไม่ใช่แค่ทะเลาะไม่ใช่แค่ด่าทอกันนะ
แต่บุกมาถึงอู่ซ่อมรถแล้วมีการชักมีดมา

ครับ
พี่หนูขอโทษ
สาวพ่อ
แล้ว
อะไรล่ะ
อะไรอะ
อะไรมึงอะมึงอะ
อะไร
โอ้โหสับอย่างไวอะคุณผู้ชมต้องวิ่งหนีกันสิ
อันนี้เห็นกล้องวงจรปิดตั้งแต่เริ่มเลยตอนแรกเลยค่ะคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้พนักงานของอู่ซ่อมรถเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาว
แล้วตอนเลี้ยวเข้าอู่เนี่ยค่ะมองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาอีกทางไง
แค่ตัดกันตรงนี้นิดเดียวเองนะ นิดเดียว
เนี่ยผู้ชายเสื้อเขียวขี่มาพร้อมกับแฟนเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้ามาตัดมานิดเดียวตัดหน้าพี่นิดเดียวเอง

เห็นผู้ก่อเหตุหันไปมองใช่ไหมคะใส่เสื้อเขียวกากีเนี่ยแหละค่ะ
เขาไม่พอใจแล้วเขาก็เลี้ยวรถกลับมามาหาเรื่องอะ
ส่วนพนักงานกับแฟนสาวที่เลี้ยวมอเตอร์ไซค์เข้าอู่มาแล้วอะ
ที่แรกคิดว่าเฮ้ยมันจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วอะ
ขอโทษขอโพยกันแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแต่ ครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พอบุกออกมาเนี่ยเขาไม่ยอมเลยนะ
ฝั่งพนักงานบอกว่าอุ๊ยขอโทษมองไม่เห็นจริง
ดูสิบุกเดินมาแบบประชิดตัวแบบหาเรื่องอะค่ะ
หลังจากนั้นตอนที่คุยกันนะ
เมื่อกี้กล้องวงจรปิดตอนที่เราเปิดเปิดให้คุณผู้ชมได้ดู
ได้ยินว่าพี่หนูขอโทษหนูขอโทษ
แต่ฝั่งผู้ชายคนนี้เขาชักมีดที่เหน็บไว้ที่เอวเนี่ย
แล้วก็วิ่งไล่จะแทงพนักงานเนี่ยค่ะโอ้โห
แล้วจังหวะที่นี่นี่มาแล้วค่ะ
พอมาถือมีดมาแบบนี้โอ้โหสับกันแบบวิ่งหนีกันใหญ่เลยอะ

เหตุการณ์ยังไม่จบแค่นั้นนะคุณผู้ชม
ดูต่อเลยดีไหมคะดูว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
พี่พี่ขอโทษแล้ว
ผมขอโทษแล้วนะ
พี่
พี่ขอโทษแล้วพี่

โอ้โหใส่เกียร์ขี่มาอย่างไว
นี่ตอนนี้เขาวิ่งหนีมากล้องวงจรปิดอีกมุมนึง

แล้วนี่ พี่จะร้อนอะไรขนาดนั้น

โอ้ยเขินหน่อยอะ

ต้องยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วที่เหลือพนักงานทุกคนก็ตกใจนะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยคือยอมจูงมอเตอร์ไซค์
แล้วก็นี่ขึ้นคล่อมแล้วก็ออกจากอู่ไปค่ะ
แล้วก็บอกว่าใครเคยเห็นทักมาหน่อยน่ากลัวมาก
แล้วบอกด้วยว่าน้าต้องทำงานที่นี่ทุกวัน

ไม่รู้เขาจะวนกลับมาอีกหรือเปล่าค่ะ

รถมองไม่เห็นป้ายทะเบียนใช่ไหม
ใช่ฮะ ไม่มีป้ายทะเบียนค่ะ
แล้วก็รู้แค่ว่าน่าจะอยู่แถวหมู่บ้านมิตรประชา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บางใหญ่นนทบุรีค่ะ
หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าการใช้กำลังมันไม่ใช่ทางออกไหม
คือถ้าเกิดว่ามันจังหวะนิดเดียวเมื่อกี้ขอโทษขอโพยกันแล้ว
ก็น่าจะจบไปแต่ภาพมันชัดเหลือเกินนะ
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เราจะเห็นการไหว้สวยรวยกระเช้า

โอ้โห ร้อนจริงนะคุณนะ
เขาแค่แบบว่าเลี้ยวแค่นี้เอง

ใช่บางทีอะไรบางอย่างก็แบบหลับตาข้างนึง